สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ เข้าสู่วันที่ หก ของการรักษานะครับ
นี่ก็เป็นปกติเนี่ยถ้าเกิดผมไลฟ์สดช่วงเวลานี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์วิจารณ์มวยนะครับ
วงการมวยก็คงจะหยุดไปนานพอสมควรเหมือนกัน นะครับ
พูดถึงวงการมวยแล้วก็ยังไงก็ฝากนะครับพี่ๆน้องๆที่ ที่ คือส่วนใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าเชื้อมันจะไปแพร่มาจากวันที่หกนะฮะ
หรือ อาจจะเป็นก่อนหน้านั้นสักวันที่ห้า นะครับ
เนี่ยครับสี่ห้าที่ราชดำเนินนะครับหกที่ลุมพินี นะครับ
แล้วก็จนเรื่อยมาถึงอาอาจจะเป็น เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เลยนะครับ นะครับ
ถ้าเกิดเข้าสนามมวยอะ ยังไงก็ ยังไงก็ฝากทุกท่านรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ

ไปตรวจหาเชื้อนะครับ แล้วก็พยายามกักตัวเองด้วยนะครับ พยายามกักตัวเองด้วย
ใช่ไหมครับไม่ใช่ว่าผมอยู่วงการมวยแล้วผมจะมาเชิดชูวงการมวยว่า
ดีเลิศประเสริฐศรีนะครับแต่ความจริงก็คือความจริงครับ
คือคนวงการมวยถามหน่อยครับว่ามีวงการไหนที่มาเปิดหน้าชนกับโควิด สิบเก้า มั่ง
มีวงการไหนบ้างครับ วงการมวยเนี่ยไม่ใช่วงการของนี่คือวงการของผู้ชายนะครับวงการของนักเลงซึ่งไม่ใช่อันธพาลนะครับโดยเนื้อแท้ของคนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ เขามีความรับผิดชอบอยู่แล้ว นะครับ มีความรับผิดชอบต่อคำพูดของตัวเองอยู่แล้วนะครับทุกคนส่วนใหญ่ที่เห็นที่ออกมาเปิดหน้าชนแล้วก็ยอมรับว่าตัวเอง

ระแวดระวังแล้วก็เขาไม่ใส่ใจสังคมนะครับคือทุกคนที่ผมได้รู้จักนะครับไม่ว่าจะเป็นเซียนเล็กเซียนใหญ่แม้กระทั่งนักมวยหัวหน้าค่ายมวยนะครับอยู่ในกลุ่มสุ่มเสี่ยงบ้างไม่สุ่มเสี่ยงบ้างนะครับเขายังรับผิดชอบตัวเองอยู่นะครับเขาไปตรวจ หาเชื้อโควิดนะครับ เขาพยายามไปตรวจอยู่แต่ว่าที่ไม่เป็นข่าวเนี่ยคือบางคน
ไปแล้วก็ไม่ได้รับการตรวจ นะอย่างที่เราทราบกันว่าถ้าเกิดไม่มีอาการ อาการมันไม่ฟ้องออกทางร่างกายเนี่ยคุณหมอจะไม่ตรวจให้ เขาก็เลยต้องไปกักตัวเอง นะฮะ
ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ฮะก็ทราบว่าออกมาได้ออกมาขอโทษแล้วนะครับเพียงแต่ว่า มันก็จะเป็นบทเรียนนะฮะ จะบอกได้เลยนะครับ
คุณก็สื่อผมก็สื่อเหมือนกัน นะครับมันก็เป็นบทเรียนซึ่งกันและกันนี่แหละนะครับถ้าเกิดอะไรที่เรารู้ไม่จริงเนี่ยอย่าออกมาพูด นะครับ
มันมีคนรักคนเกลียด นะฮะมีคนชอบมีคนชัง ทุกๆด้าน นะครับ ผมออกมาพูดเองอาจจะโดนโจมตี นะครับแต่ว่ามันก็คือตัวตนของผมนะครับ
ผมเอาความจริงมาพูด นะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปไปโยนขี้ ให้กับวงการใดวงการหนึ่งไม่มีใครอยากจะติดเชื้อโรคนี้แน่นอน นะครับไม่มีใครอยากจะติดนะฮะ อะ
ไหนๆก็พูดถึงวงการมวยนะครับผมก็ฝากถึงพี่ๆน้องๆของผมทุกท่านเลยนะครับ อ่าอย่างที่ผมบอกไว้ก็คืออยู่บ้านหยุดเชื้อ นะครับเพื่อชาติ

วงการมวยนะครับนะครับที่รู้ว่าตัวเองสุ่มเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นไปดูมวยที่เวทีไหนก็แล้วแต่ นะครับ คือหลังจากวัน ที่ตั้งแต่วันที่สี่ที่ห้าไปต้นมาเลยนะครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะครับ ตามวันเวลาดังกล่าวเลยนะครับไล่เรียงมาตามไทม์ไลน์เลยนะครับ กรุณาไปตรวจเชื้อครับไปตรวจหาเชื้อแล้วก็กักตัวเองนะครับ กรุณาไปตรวจหา
เชื้อแล้วก็กักตัวเอง และก็กรุณาให้ข้อมูลกับทางภาครัฐอย่างอย่างชัดเจนแล้วก็ตรงไปตรงมานะครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะ คือถ้าเกิดเราให้ข้อมูลอย่างชัดเจนเนี่ยนะครับตรงไปตรงมาว่าเราไปจุดไหนมาบ้างโอเคแหละ มันมันเป็นอะไรที่แย่มากในความรู้สึกของเรานะครับ มันเป็นอะไรที่แย่มากในความรู้สึกของเรามันเหมือนว่าถ้าเกิดเราบอกว่าเรา

ต้องช่วยกันนะครับ ตอนนี้เราต้องช่วยกันนะครับดีทุกอย่างครับ อาการปกติดีทุกอย่างครับ กินนั่นสั่งนี่มาอ่าไลมง ไลน์แมน ฟู้ดแพนด้าสั่งมาสั่งมาก็คือเขาต้องเข้าเอามาให้มาเป็นเวลาครับ เพราะว่าในการที่จะเดินเข้ามาห้องของผู้ป่วยเนี่ยเขาก็ต้องมีการตรวจเช็คร่างกายตัวเองเพื่อให้มันรัดกุมมากที่สุดนะครับ เพราะว่าป้องกันตัวเองด้วย นะครับ คือทำงานด้วยความสุ่มเสี่ยงมาก

เชื้อมันยังไม่ได้ฟ้องออกมาทางร่างกายก็มีเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเหนืออื่นใดในกักตัวเองไว้ก่อน ไม่ติดเชื้อก็ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วนะโชคดีแล้วนะครับโชคดีแล้วนะครับเบื้องต้นเนี่ยอยากจะแนะนำตรงนี้เลยนะครับ และก็ติดเชื้อแล้วไม่ต้องไปฆ่าตัวตายนะครับ คือเห็นข่าวเนี่ยผมก็เห็นแวบๆนะครับเห็นแวบๆบอกว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็ฆ่าตัวตาย โอ้อย่าขนาดนั้นเลยครับ
มัน มันยังต้อง ต้องผ่านตรงนี้ไปได้นะครับแล้วมันต้องเจออะไรอีกเยอะแยะเลยครับนะฮะเป็นแล้วไม่ตายครับเป็นแล้วรักษาหายครับ อาการคนเป็นเป็นยังไงก็ดูผมเนี่ยครับอาการเนี่ยคือคนติดเชื้อโควิด นะครับเข้าโรงพยาบาลมาตั้งแต่วันที่สิบห้า วันนี้วันที่เท่าไหร่อะ นะฮะยังปกติดีครับยังไลฟ์สดบอกความเคลื่อนไหวให้กับพี่ๆน้องๆได้รับทราบกัน ก็หวังว่า
จะเป็นประโยชน์นะครับอย่าได้วิตกกังวลหรือว่าหวาดกลัวหวาดระแวงจนเกินเหตุนะครับในสิ่งที่ผมเอามาพูดเนี่ย นะฮะ เพราะว่าผมเองก็ได้ขออนุญาตจากคุณหมอแล้วก็ขออนุญาตจากทางกระทรวง เรียบร้อยแล้วนะครับในการที่ออกมาพูดแล้วก็นำข้อมูลความจริงเนี่ยมาออกมาพูดเมื่อวานรู้สึกว่าดีมากๆนะครับแล้ววันนี้ก็เป็นอีกวัน

จะเปลี่ยนชื่อจากมิสเตอร์ป๋องเป็นมิสเตอร์โควิด
คุณสรายุทธหายไปครับขอบคุณมากคุณสรายุทธนะครับ พี่ครับน้องเป็น เอฟ ซี ติดตามพี่ขอกำลังใจขอให้หายดีนะครับ
สู้ๆจากจังหวัดสงขลาหาดใหญ่ครับขอบคุณมากครับคุณก๊อฟนะฮะผมเนี่ยครับมีสัญญาณที่ดีอยู่หลายอย่างนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากฝากนะฮะว่าใครใครหวั่นวิตกอะไรมากก็อย่าไปหวั่นวิตกอะไรมากนะฮะเพียงแต่ว่าให้ดูแลตัวเองก็เท่ากับดูแลคนอื่นนะครับอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับส่วนคนวงการมวยทั้งหลาย

เปิดยิมเปิดอะไรของเขาอะใช่ไหมครับเขาออกพอเขาออกมาเปิดปุ๊บ
ทำให้ผมรู้เอ้ยแมทแมทติดเชื้อผมก็ต้องรีบไปตรวจไง
ใช่ไหมครับ พอผมติดเชื้อผมก็ต้องออกมาเปิดคนวงการมวย
ออกมาเปิดอ้าวคนที่เกี่ยวข้องคนนั้นคนนี้ที่เคยได้มาสัมผัส
กับผมสัมผัสกับคนนั้นคนนี้นายกนายขอนายงอนายงอก็ต้อง
ระมัดระวังตัวเองต้องกักตัวเองหรือไม่ก็ต้องไปตรวจเหมือนกัน
นะครับ ผมมองว่ามันมันมันมันมันเป็นเรื่องดีมากกว่าเสียนะครับ
แต่ถามว่าเสียเสียคือเสียตรงไหนเสียก็คือเสียผมนี่แหละ
โอเคผมผมดูว่าร่างกายของผมโอเคทุกอย่างเมื่อช่วงเช้าเนี่ยนะครับ
ก็มีการตรวจวัดไข้เช็คอุณหภูมิปกติดีครับ
ไม่เป็นไข้นะฮะ ไม่เป็นไข้แล้วก็ความดันนะฮะ
อัตราการเต้นของหัวใจนั่นนี่นู่น ทุกอย่างปกติดีครับ
ผมสิบห้าวันแล้วยังลุ้นตลอดนะครับก็ก็ก็รบกวนลุ้นต่อไปอีกนิดนึงนะฮะ
ลุ้นต่อไปอีกนิดนึงมันอาจจะสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองหน่อยช่วงนี้นะครับ
แต่ว่าขอขอให้ ให้ให้กักตัวเองต่อไปนะครับ
วัสดีครับ ผมเบสเชียงใหม่นะครับ
ก็เป็นคนวงการมวยนะครับวันนี้ก็มีข่าวมาเตือนนะครับ
สำหรับคนวงการมวยนะครับและคนทั่วๆไปนะครับ
ที่กำลังหาวิธีป้องกันนะครับโควิด สิบเก้า นะครับ
ก็ผมเนี่ยจะเล่าให้ฟังนะครับเมื่อวันที่หกเนี่ยผมเข้าเวทีมวยนะครับ
แล้วก็เข้าแค่วันเดียวนะครับเมื่อวันที่หกเป็นรายการใหญ่นะครับ
หลังจากนั้นเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เริ่มมีอาการนะครับ
เริ่มขึ้นจากที่ปากเนี่ยแห้งนะครับเป็นปากแห้งกระหายน้ำนะครับ
แล้วก็ครั่นเนื้อครั่นตัวเหมือนจะเป็นไข้อะไรประมาณเนี้ยนะครับ
แล้วก็เมื่อวานเนี่ย ก็เลยรีบตัดสินใจนะครับ
ไปพบแพทย์นะครับที่โรงพยาบาลนะครับ
วันนี้นะครับก็ได้รับการยืนยันแล้วนะครับ
จากแพทย์นะครับว่าผมเนี่ยได้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างแน่นอนนะครับ
และที่ต้องมาบอกนะครับผมก็ไม่รู้จะปกปิดทำไมนะครับ
ไม่รู้ว่าบางคนรู้ว่าผมติดเชื้อ บางคนเขาก็ไม่อยากเข้าใกล้
ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่อยากออกไปไหนอยู่แล้ว
ในระยะเวลาที่ติดเชื้อผมก็ต้อง รักษาตัวที่โรงพยาบาล
ให้หายกว่าขาดซะก่อนนะครับถึงจะออกจากโรงพยาบาลนะครับ
สิ่งที่ผมพูดตรงเนี้ยเป็นความจริงนะครับแล้วก็ยังมีบางส่วนนะครับ
ที่ทยอยกันไป ตรวจนะครับตรวจสุขภาพนะครับ
ตรวจหาเชื้อโควิดนะครับ บางคนก็ต้องรอผลหนึ่งวันมั่ง
สี่สิบแปด ชั่วโมงมั่งก็แล้วแล้วแต่สถานที่นะครับ
แล้วก็มีบางคนเนี่ยเข้าโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ต้องรอผล นะครับ
อ่าอย่างเช่นอ่ามีน้องอยู่คนหนึ่งนะครับ
ผมขอไม่ไม่ไม่ไม่พาดพิงไม่พูดถึงนะครับเขาก็ไปเข้าโรงพยาบาลของรัฐนะครับ
เพราะว่าด้วยกำลังเขาเขาเขาไม่เพียงพอที่จะไปเข้าโรงพยาบาลเอกชนนะครับอ่า
เขา แล้วก็ไปตรวจปุ๊บไข้เขาขึ้นไม่ถึงนะครับ
ไข้ไข้ขึ้นไม่ถึงทีนี้ทางทางโรงพยาบาลก็ไม่สามารถที่จะ อ่า
ตรวจหาเชื้อโควิดให้เขาได้นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ
อันนี้คือน้องเขา ทักมาปรึกษากับผมนะครับ อื
แล้วก็ผมขอยืนยันนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดตรงเนี้ยเป็นข้อมูลจริงนะครับ
เป็นความจริงทั้งหมดนะครับผมเอาชื่อ ของเบสเชียงใหม่นะครับ
คือของตัวผมเองนะครับ รับประกันนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความจริง
ถ้าสิ่งไหนที่ผมพูดแล้วเป็นเท็จ ผมขอรับผิดชอบคำพูดทั้งหมดเองครับ

สวัสดีครับ ผมคมชาญกองทอง หรือคนในวงการมวยเรียกว่ายุทธศักดิ์ล็อกสาม
ผมมีความเป็นห่วงพี่น้องเซียนมวยทุกคนเลย
ไม่ว่าจะเป็นขานครบาลหรือขาจรน่ะที่มาดูมวยในสนาม
บางคนขาจรมาแค่ครั้งเดียว ก็คิดว่าตัวเองไม่เป็นอะไร
ตัวผมเองเนี่ยผมดูแลสุขภาพเป็นอย่างดี แล้วก็ป้องกันนะ
พกเจลในกระเป๋า ล้างมือก็บ่อย แต่ก็ยังพลาด
ตอนที่ผมมาตรวจเนี่ย ผมแทบจะไม่มีอาการอะไรเลย

ไข้เนี่ยก่อนมาตรวจเนี่ยก็จะตัวรุมๆเองก็แค่นั้นนะ

แต่พอมาตรวจแล้วพบเชื้อเนี่ย
ดีที่ผมไม่ได้กลับบ้าน
ถ้าผมกลับบ้านเนี่ย ผมคิดว่าทั้งลูกทั้งภรรยาเนี่ย
ก็มีโอกาสติดสูง
ผมเป็นห่วงและก็กังวล เลยต้องออกมาบอกทุกคนเลยครับที่อยู่ในสนาม
ถึงจะไม่มีอาการ ไปตรวจเถอะครับ

ผมคิดว่าไม่น่ารอด

แค่ไอจาม

มันอดที่ไม่ได้ไม่ได้ที่จะโดนน้ำลาย
ตอนที่เขา ร้องเล่นเนี่ยเราไม่เห็น

แต่ว่ามันระยะประมาณ

หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะ

ผมคิดว่าไปตรวจดีที่สุด

ก็อาการก็ยังไม่สู้ดีนักนะครับ

แล้วก็กินข้าวกินน้ำนี่แทบไม่ได้เลยนะครับ

แล้วก็หมอก็บอกว่ายังไม่มีกำหนดให้กลับนะครับ

แล้วก็ยัง ไม่ลดเลยนะครับ

ตอนนั้นก็ให้ยาเชื้อโควิดให้ผมกินนะครับ

เกร็งแบบเนี้ยมือซ้ายนะครับ เกร็งแบบเนี้ยแล้วก็มือก็มันก็จะเนี่ยจะลามนี้ไปเองนะครับ
กัดฝาเอ้ยกัดปากตัวเองนะครับ ใช้เวลา แบบเนี้ย

หมอเขาบอกว่าไม่เคยมีเคสแบบนี้

แต่ว่าคุณหมอก็ยังเอายาคลายกล้ามเนื้อ

ก็กินไปได้ประมาณ สิบห้า นาทีก็

หลังจากนั้น หมอก็ไม่ได้ให้ไม่ได้ให้ยาเอ่อเกี่ยวกับ

เกิดมาไม่เคยหนักขนาดนี้นะครับ

ไม่ต่ำกว่าสิบหกสิบแปดชั่วโมงอะ

เพราะว่าเราไม่รู้ว่า

แล้วก็เวลาเรานั่งแบบนี้เนี่ย

ห้าถึงสิบ นาทีเนี่ยเราก็เหนื่อยแล้วนะครับ

แต่ว่ากลางคืนเนี่ย ช่วงตีหนึ่งตีสองเนี่ยนอนไม่ได้เลยนะครับ ไม่รู้เป็นไรนะครับ พยายามฝืนนอนแล้วแต่นอนไม่ได้ ผมก็จะนอนกลางวันนะครับ ช่วงหกโมงเช้าถึงบ่ายสามนะครับ จะนอนเวลานี้กลางคืนก็ดูหนังดูทีวีไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ชอบเล่นโทร
เวลานะครับสามเก้า สามแปดกว่าสามเก้านะครับประมาณนี้ แล้วก็หมอก็ให้ยามากินทุกๆ

ส่วนยาโควิดก็คงกินไม่ได้แล้วนะครับ
ว่าอาการผมนี่ไม่สู้ดีนักนะครับ
วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาดู
มาชมนะครับ ผมขอแชร์ประสบการณ์นะครับ ว่าเหตุการณ์ผม
หรือว่าในตัวผมเนี่ยติดเชื้อแล้วอาการเป็นแบบนี้นะครับ

ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเผ็ดจะเป็นเหมือนผมไหมนะ
วันแรกนะครับ อาการของผมนี่ที่เป็นโควิด สิบเก้า นะครับ
ผมบอกว่าผมระคายเคืองผิวหนังนะ
ผมมีอาการวันแรกนี่จะผมจะมาเป็นตอนตอนเย็นนะครับ
ประมาณวันนั้นนี่วันพฤหัสนะ

พออาบน้ำเสร็จประมาณสักห้าโมงเย็นนะครับ

จะไปราชสนามมวยราชดำเนิน
ผมเกิดอาการระคายผิวนะครับ
เกิดอาการระคายผิวขึ้นมาเล็กๆน้อยๆครับ

ผมออกอาการระคายผิวนะครับแล้วก็ปวดแสบปวดร้อนนิดๆนะ
เป็นแบบว่า ผมนึกในใจนะถ้าเป็นสมัยก่อนนะผมอยู่ต่างจังหวัดนี่
ผมถอดเสื้อแล้วก็ทอดแหหาปลาแล้ว
มันจะแบบว่าเป็นเป็นแบบนั้นนะครับแบบว่าเหมือนกับเราตากแดดมาไหม้หนังไหม้ประมาณนี้ครับ
ผมก็เป็นแค่นั้นนะไม่ได้เป็นอะไรมากครับวันแรกผมก็แปลกๆอยู่นะ นะครับ
พอวันที่สองครับผมตื่นเช้ามาครับจมูกผมนี่ จะคล้ายน้ำมูกนะครับแต่ไม่ใช่น้ำมูกนะครับ
จะไม่ใช่น้ำมูกนะครับ จมูกผมจะไม่ใช่น้ำมูกนะจมูกนี่จะไม่ใช่น้ำมูกนะครับ
มันจะคล้ายๆปกติเราเป็นหวัดนี่น้ำมูกมันจะไหลยาวครับไหลแล้วมีน้ำมูก
แต่อันนี้มันจะแบบว่าเป็นคล้ายๆเหนียวๆติดในจมูกครับติดในโพรงจมูกนะ
มันจะเหนียวติดในโพรงจมูกนะครับ อาการวันที่สองนะตื่นเช้ามาผมเป็นนะครับ
พอ สักพักหนึ่งครับประมาณสิบ โมงนะครับสิบโมงนี่ผมจะเริ่มหายใจนะครับ
ผิดปกตินะ ผมบอกว่าเฮ้ยทำไมกูหายใจไม่อิ่มไม่เต็มปอดนะผม
ว่าเฮ้ยมันผมเริ่มอาการแปลกๆก็คือว่าหายใจไม่อิ่มไม่เต็มปอดนะครับ
เป็นอยู่ประมาณสิบนาทีนะไม่เกินนี้นะหรือสิบห้านาทีนะ
ผมก็จำไม่ได้นะครับ แล้วสักพักหนึ่งครับกลับมาเป็นปกตินะครับ
กลับมาเป็นปกตินะครับ กลับมาเป็นปกติ ปกติเหมือนเดิมครับ
ยังไม่มีอะไรขึ้นนะครับแต่อาการระคายผิวนี่ก็เริ่ม
ก็เป็นเหมือนเดิมครับเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆนะ ผมก็ ใช้ครีมครับ
ครีมทาผิวทาดูนะเผื่อมันจะหายแต่มันก็ไม่หายนะ
มันก็ไม่หายนะครับวันที่สองอาการวันที่สองนี่ก็เริ่ม นะครับ
แล้วผมก็เริ่ม หายใจนี่จะไม่ติดขัดนะครับ
หายใจจะไม่ติดขัดนะครับแล้วอีกสักพักหนึ่งนะครับ
ผ่านไป หลายชั่วโมงครับผมก็เริ่มกลับมาหายใจอ้าว
แบบว่าหายใจไม่อิ่มไม่เต็มปอดเราก็น่าจะรู้นะครับ
ของคนนะครับอาการที่สองหายใจไม่อิ่มไม่เต็มปอดนะครับ
แล้วผมก็เลย ผมก็ดูอยู่ใน YouTube นะครับบอกว่ามี
ให้ดูครับหายใจผมก็เลยลอง พอทีนี้ครับ
ผมเริ่มสูบหายใจแรงๆเข้าครับแล้วผมปล่อยออกครับ
ผมรู้สึกนี่เก็บครับ เก็บหน้าอกเลยครับ
อากาศวันที่สองนะช่วงประมาณบ่ายๆนะ พอตกเย็นมานิดนึงนะครับ
เริ่มมีแปลกๆแล้วครับ เริ่มระคายผิวรุนแรงขึ้นครับ
ช่วงประมาณสี่โมงเย็นนะครับ สิบหกนาฬิกานี่
จะเริ่ม ระคายผิวแบบรุนแรงแล้วครับ
อาการวันที่สองจะระคายผิวรุนแรงครับ เหมือนกับมีอะไรวิ่งอยู่ในตัวเราครับ
ยุบยับยุบยับยุบยับคล้ายๆแบบว่าอะไรไต่เราแบบว่าอยู่ในตัว
มันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นยึบยับยึบยับยึบยับนะครับ
ประการที่สองผมก็เลยบอกว่าแปลกนะแปลกแปลกแล้วครับ
พอนิดหน่อยนะอีกไม่เกินสามสิบนาทีมันจะแล้วก็เหมือนกับยุบยับยุบยับ
แล้วตัวเราเนี่ยจะเริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆครับ ร้อนขึ้นเรื่อยๆครับ
ณหภูมิร่างกายครับผมวันนั้นนี่ผมก็แปลกใจครับ
อาการผมผิดปกติมากนะอาการวันที่สองครับ
พอตกเย็นมาครับ ประมาณสักเย็นๆหน่อยนะครับ
ผมบอกเลยว่า ผมโมโหจริงครับผมให้คนนี่พาผมไปโรงพยาบาลครับ
คนมันไม่สนใจนะ มันไปยืนเล่นไลน์กับใครไม่รู้
ยืนเล่นเฟซเล่นไลน์มาสิบกว่านาทีครับ อาการตัวผมนี่เริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆครับ
ร้อนแบบว่าที่เป็นแบบรวดเร็วมากครับ ร้อนขึ้นเรื่อยๆครับ
ผมก็โมโหเหมือนครับสิบห้านาทีนี่ครับ
อาการเราเริ่มแบบว่าแย่ลงเรื่อยๆครับผมโบกแท็กซี่ครับไปครับ
ไปโรงพยาบาลครับรามาธิบดีครับ พอไปถึงครับ
เขาใช้เครื่องกี้หัวครับ นะครับไข้ขึ้น สามสิบแปดจุดห้า ครับ
ผมก็คิดยังอะไรยังไม่ออกนะครับตอนนั้นวันที่สองนะตอนเย็นนะ
แล้วสักพักหนึ่งนะครับจาก สามสิบแปดจุดห้า ผมไปกินน้ำลงสองแก้วนะครับ
ผมไปกินน้ำลงสองแก้ว ผมก็เลยไปให้หมอวัด
ไข้เอา เหลือจาก สามสิบแปดจุดห้า เหลือ สามสิบหก นะครับ
เหลือสามสิบหกนะอาการวันที่สองตอนเย็นครับ
แล้ววันนั้นนี่เขาก็ไม่อยากจะตรวจตรวจเสียห้าพันห้าในตอนคืนนะผม
เลยตัดสินใจครับ ตัดสินใจว่าอาการผมไม่ดีแน่
แต่ไข้ทำไมมันลดเร็วแบบว่าผิดปกตินะครับ นึกจะเป็นแบบว่าตัวร้อนสุดๆ
ไข้ขึ้นสูงสุดนี่ก็เป็นครับตอนเย็นนะวันที่สองครับ
อาการนี้มันจะบ่งบอกมากในเวลา อากาศเย็นๆนะครับ อากาศเย็นๆนะครับ
ผมบอกเลยว่าช่วงพระอาทิตย์ตกดินครับเย็นๆอาการนี่จะชี้มากเลยครับ
อาการโควิด สิบเก้า นี่ครับพอวันที่สองครับ
ผมไปถึงโรงพยาบาลแล้วผมลดไข้ครับผมไม่ได้ตรวจนะ
ว่าห้าพันนะครับห้าพันนะค่าตรวจนะครับ
ผมก็เลยกลับกลับนะครับผมก็เลยกลับไปห้องนะ
แต่ผมรู้แล้วว่าอาการผมผิดปกตินะ เพราะว่าคล้ายๆโควิดแล้วเว้ย
ผมวันที่สอง ก็ผมเช่าโรงแรมนอนครับผมบอกว่าผมเช่าโรงแรมนอนนะ
คืนละห้าร้อยนะครับเช่าโรงแรมนอนสองวันนะ
เช่าโรงแรมนอนเสร็จครับ พอเช่าโรงแรมนอนเสร็จครับผมตื่นเช้ามานะ
ผมไปตรวจใหม่นะครับผมไปตรวจใหม่นะครับอาการนะครับ
วันที่สามตรวจก็ เรียบร้อยครับหมอบอกกลับบ้านครับผมดีใจครับ
แต่ผมเอกใจตรงที่ว่าหมอให้บัตรโรงพยาบาลผมมา
แล้วก็บอกผมห้ามคุยครับห้ามคุยกับใครนะครับ
ห้ามคุยกับใครครับห้ามกินห้ามสัมผัสใครแล้วก็ห้ามกินข้าวกับใคร
หมอพูดแบบนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจครับผมเช่าโรงแรมนอนครับผมบอก
ผมก็พยายามออกห่างคนนะครับผมก็บอกอยู่อย่าเข้าใกล้ผมผม
ผมก็ออกไปไกลๆผมต้องใช้แมสตลอดนะ
สำหรับคนที่มีอาการนะครับผมบอกว่าข้างต้นที่ดังกล่าวที่ผมบอกไปครับ
ที่สำคัญที่สุดท่านพยายามนะครับพยายามช่วยร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
มีความรับผิดชอบต่อสังคม ใครที่มีอาการสุ่มเสี่ยงที่จะติดโรคโควิด สิบเก้า นะครับ
พยายามครับให้รีบๆไปหาหมอแล้วบอกคุณหมอเขาว่า
คนที่ท่านรู้จักนะครับเป็นโควิด สิบเก้า นะครับ
จะไม่เสียตังค์ครับรัฐบาลช่วยครับเพราะว่าคนที่รู้จักนะครับ
เป็นโรคครับโควิด สิบเก้า ครับไปตรวจฟรีครับ
รัฐบาลช่วยช่วงนี้ครับร่วมด้วยช่วยกันครับ
รีบๆไปตรวจนะครับจะได้รีบรักษาหาย
เชื้อร้ายนี้จะ จะหายไปจากเมืองไทยนะครับ
บอกหมอด้วยว่าไปที่ไหนมาบ้างครับสนาม
แล้วก็บอกคุณหมอก็เหมือนพี่หมีบอกนะว่าไปไหนมาบ้างครับ
พยายามบอกคุณหมอนะครับให้ละเอียดครับ
ถ้าหนึ่งคนนะครับมีความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ
มีอาการข้างต้นดังกล่าวเหมือนที่ผมบอกนะให้รีบๆไปตรวจครับ
ไม่ต้องไปกลัวว่าเสียห้าพันนะผมบอก ท่านบอกเลยว่ามีญาติพี่น้องครับ
เป็นนะครับ หรือไม่ก็สุ่มเสี่ยงที่จะเป็นแล้ว
รีบๆไปตรวจไม่ไม่ได้เสียตังค์สักบาทนะครับไม่ใช่ว่า
ไม่รู้ว่ามาจากไหนไปไหนมานี่จะไปตรวจสุ่มสี่สุ่มห้านี่
ท่านเสียแน่ห้าพันนะผมบอกเลยครับ ก็ไปคุยกับเขานะครับ
ไม่ใช่ว่าอยากจะไปตรวจเฮ้ยมีอาการสุ่มเสี่ยงแล้วจะไปตรวจ
ท่านไม่ได้สัมผัสกับพวกที่ท่านไม่ได้อยู่ ท่านไม่รู้จักกับพวกที่เป็นโควิด สิบเก้า นี่
ท่านไปตรวจท่านเสียเงินแน่นอนครับรีบๆไปตรวจช่วยกันครับ
นะครับรีบๆไปตรวจช่วยกันนะครับ ที่สำคัญนี่ต้องไปซื้อที่วัดไข้นะครับ
ประหลอดวัดไข้ตามเซเว่นนะครับหรือตามโรงพยาบาลครับ
ไปหาซื้อนะผมบอกว่าเป็นสิ่งสำคัญมากครับ
เพราะว่าไข้เรานี่จะผิดปกตินะครับพยายามวัดนะครับ
สองชั่วโมงวัดทีครับไข้เราผิดปกติแน่นอนครับ
นอนโรงแรมที่ไหนมึงไปนอนไปด้วยโรงแรมผม
ผมเช่าโรงแรมนอนครับผมแบบว่ายังไงล่ะ
ผมอาการไม่ดีครับผมก็ นี่ครับผมบอกแล้วผมก็ไม่เข้าใกล้ใครด้วยนะ
พยายามปิดปากผมก็บอกน้องพี่มี พี่มีอาการครับ
ไม่ต้องไปรังเกียจครับไม่ต้องอายครับเป็นโรคที่ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ท่านคิดครับ
ถ้าท่านรีบไปรักษารีบไปหาหมอ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ท่านคิดนะครับ
เป็นก่อนนะครับรีบๆนะครับไปหาหมอ
บางคนนี่เป็นอายคนกลัวคนจะรังเกียจแล้วจะไม่ไป
ไม่ใช่ครับท่านคิดผิดนะ บางคนอายคนนะครับ อายคน
กลัวคนจะรังเกียจกลัวคนจะรู้ว่าเป็นโควิดแล้วไม่ไปหาหมอ
แล้วท่านนี่จะเอาเชื้อร้ายนี่ไปแพร่กระจายให้คนรอบข้างเยอะแยะไปหมด
นะครับแล้วไม่ไปหาหมอผลสุดท้ายครับลงปอดตายครับลงปอด
ช่วยกันครับถ้าเกิดต่างคนร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ
กล้ายอมรับความจริงไม่อายนะผมบอกเลยครับ ไปตรวจซะนะครับ
แล้วก็ไปหาหมอนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะเสียห้าพันนะครับ
ให้บอกคุณหมอบอกพยาบาลนะครับรีบๆไปตรวจนะครับ
เขาก็จะตรวจเราครับเขาก็จะตรวจเรานะครับ แล้วก็ถ้าเรานี่เขาก็จะมารักษานะครับ
เชื้อโรคมันก็ไม่ได้ร้ายแรงนะครับแต่ถ้าเป็นนานๆตายแน่นอนครับ
ก็บอกว่าร่วมมือกันครับคนละไม้คนละมือครับประเทศเราจะได้ปราศจากโรคโควิด สิบเก้า ครับ
ไม่อายนะใช่ผมอายผมไม่อายครับความลับความจริงครับ
มีไข้เขาตรวจไหมไม่มีไข้เขาตรวจครับเขาบอกแล้วครับที่โรงพยาบาลเนี่ย
เขาบอกผมแล้วครับ ไม่มีไข้เขาตรวจครับ ถ้ามีโอกาสสุ่มเสี่ยงสูงครับ
ไม่มีไข้ก็ตรวจหาเจอนะครับ แล้วก็ไปนอนอยู่บ้านครับ ตรวจแล้วก็ไปนอนอยู่บ้านนะ
พยายามช่วยช่วยกันครับ ประเทศไทยเราจะได้กลับมาสงบสุขนะครับ
ไม่ใช่ว่าเห็นแก่ตัว อายคนไม่กล้าที่จะไปตรวจทำอย่างนั้นทำไม่ถูกนะ